ผู้ชมครับในกรุงเทพนะฮะแถวพหลโยธินซอยสี่นะครับประมาณตีหนึ่งมีคนร้ายสามคนลักลอบตัดสายเคเบิลโทรศัพท์นะฮะ
ปรากฏว่าสายตรวจไปเจอพอดีครับก็เลยเกิดการไล่ล่ากันเกิดขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับดูภาพไปพร้อมกันเลยเนี่ยนะฮะทางตำรวจครับอย่างที่บอกว่าพหลโยธินซอยสี่นะครับประมาณตีหนึ่งครับตำรวจสายตรวจขี่มอเตอร์ไซค์
ตรวจความเรียบร้อยครับผู้ชายสามคนใช้ครีมเนี่ยตัดสายเคเบิลโทรศัพท์นะครับพอเห็นตำรวจก็เนี่ยท่าทีลุกลี้ลุกลนนะฮะ

สามคนนั้นวิ่งหนีกันไปคนละทางมีอยู่คนหนึ่งฮะหนีขึ้นรถกระบะ
แล้วก็พยายามขับหนีไปตามที่ปรากฏในคลิปนะครับจากนั้นตำ
วจมีการประสานขอกำลังเพิ่มครับขับรถไล่ล่าสุดท้ายก็คือ
ว่าจับได้ในที่สุดนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือสามคนที่หนีไปคนละทาง
นะคือจับได้เนี่ยจับได้อยู่หนึ่งคนนะครับตรวจสอบในรถกระบะครับ
เจอปืนด้วยฮะปืนหนึ่งกระบอกมีกระสุนปืนอีกแปดนัดนะครับสาย
เบิ้ลโทรศัพท์ทองแดงอีกหลายเส้นคนร้ายชื่อว่านายสงคราม
อายุยี่สิบเจ็ดปีบอกว่าก่อเหตุกับเพื่อนอีกสองคน
ครับชื่อว่านายวิทย์แล้วก็นายแอดนะฮะส่วนรถและปืนเนี่ย
ไม่ใช่ของเขาครับเป็นของนายแอดครับสาเหตุที่มา
ก่อเหตุเพราะเพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำในคดียาเสพติดครับ
คุณพ่อเสียชีวิตก็เลยต้องกู้เงินมาจัดงานศพนะฮะ
นายแอดก็เลยชักชวนให้มาร่วมกันก่อเหตุครับตำรวจก็แจ้งข้อหาไป
เป็นที่เรียบร้อยขณะที่นายวิทย์กับนายแอดตอนนี้ครับ
กำลังอยู่ในระหว่างการตามตัวนะครับ
ค่ะ นี่ดูอุปกรณ์นะคะ
ก็จับได้หนึ่งมากันสามคนนะคะ ครับ